เอาล่ะคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้
ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวอยู่นาน สุดท้ายจับตัวได้แล้ว ค่ะ
เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ปมการก่อเหตุมาจากเรื่องของความขัดแย้งที่ดิน
เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำทีมสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ ส่วนภาพที่เห็นนี้เป็นภาพวันเกิดเหตุ
กรณีคนร้ายคุณผู้ชมดูสิ ภาพวงจรปิดจับไว้ได้
ขี่รถจักรยานยนต์ทำทีมาขอซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่บ้านของนางกันนิกา
วง ศิริ ใช่แล้วก็ทำทีขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน คือ เปิดเป็นร้านขายของชำด้วยนะคะ
แล้วก็เข้ามาในร้านนะคะจะมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่บ้านของนางกันนิกา
อายุห้าสิบสองปีหรือว่ากำนันเตี้ยกำนันตำบลผาตั้ง
อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย อืม ก่อนที่จะไปก่อเหตุใช้ปืน
จ่อขมับ จนเสียชีวิตนะคะจ่อยิงขมับจนเสียชีวิต
คือภาพเมื่อกี้ก็คือตอนที่เขาหายไปจากกล้องจากมุมกล้องก็คือตาม
นางกันนิกาเข้าไปในครัวใช่ไหมคะแล้วก็ก่อเหตุยิงเลย
กล้องก็ตัดไปนะคะตรงนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
และเมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวนายสามารถทิพย์ศักดิ์แล้วก็นายสำริดสังสิน
คนนี้เป็นผู้จ้างวานนะคะ นายประสิทธิ์อินเนื่องผู้รับงาน
นายธนภูมิพรหมมาศ มือปืนไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปราม
คือจับไม่ได้ยกแก๊งเลย โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมสอบปากคำด้วยตัวเองเลย
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวนอกจากนี้นางสาวพนิดาจุดเด่นนะคะ
จุนเด่นเป็นภรรยาของมือปืนที่ถูกจับด้วยเนี่ย ก็มีการ สอบด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็มีการไล่เลียงจากขวามือของจอ คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เสื้อเหลืองนั่นก็คือนายประสิทธิ์ถัดมาเสื้อดำนายธนภูมิเป็นมือปืน
ส่วนสองคนฝั่งซ้ายเสื้อฟ้ากับเสื้อยีนคือผู้ว่าจ้าง
สอบปากคำไปได้สักพักเจ้าหน้าที่ให้หนึ่งในผู้จ้าง
ซึ่งก็คือเสื้อยีนนี่แหละสลับที่นั่งกับนายธนภูมิมือปืน
ระหว่างนั้นก็มีการสอบปากคำไปได้สักประมาณ สามสี่ วินาทีเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพไปพร้อมกัน นายธนภูมิลุกขึ้นมาจากที่นั่ง
พยายามเข้าไปทำร้ายนายประสิทธิ์คนเสื้อเหลือง ทั้งทั้งที่ยังใส่กุญแจมืออยู่
แล้วก็อยู่ต่อหน้าผบตรด้วยแต่ว่าโชคดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ระงับเหตุได้ทันไปดูวินาทีนี้กันหน่อยค่ะ
นี่นะคะจังหวะเมื่อสักครู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
เกือบจะเกิดชุนละมุนแล้วอะเจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามอะนะคะ
เรื่องของปมเหตุสังหารกำนันเตี้ยกำนันหญิงคนนี้เนี่ย
ก็มาจากความขัดแย้งเรื่องที่ดินสอปกรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลผาตั้งที่กำนันเตี้ยเข้าไปเกี่ยวข้อง
ในบทบาทของเจ้าหน้าที่รัฐ ก็เลยทำให้นายสามารถทิพยศักดิ์และ
นายสำริดสังสิงเนี่ยคือเขาเสียผลประโยชน์ไง
ทีนี้ก็เลยติดต่อไปยังนายประสิทธิ์เพื่อให้จัดหามือปืนมาฆ่าซะเลยนะคะ
จนกระทั่งนายประสิทธิ์ติดต่อไปที่นายธนภูมิให้มาสังหารกำนันเตี้ย
ค่าจ้างคือ สองแสน บาท และมีการโอนเงินค่าจ้างไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
กำนันเตี้ยเนี่ยเปิดใจทั้งน้ำตากับทีมข่าวเลยนะคะบอกว่าดีใจและภูมิใจมาก
ที่ตำรวจเนี่ยทุ่มเทติดตามคดีนี้จนกระทั่งนำมาสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้ค่ะ
พร้อมทั้งยังขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ตั้งแต่ภรรยาเขาเสียชีวิตเนี่ย
เขาก็คอยจุดทูปบอกกล่าวภรรยามาโดยตลอดว่ายังไงเธอมาช่วยดนใจตำรวจให้ตามจับคนร้ายให้ได้นะ
และเขาเองก็อยากรู้ว่าใครที่เป็นคนบงการฆ่าภรรยาเขาค่ะอยากถามว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมถึงโหดเยี่ยมถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันขนาดนี้นะคะ ฟังเสียงสามีของกำนันเตี้ยค่ะ
ภูมิใจมากที่ว่าเจ้าหน้าที่ทำความสำเร็จแล้วก็ถูกต้องนะครับผม
แล้วก็อีกอย่างผมอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนมงการคนจ้างคนนะครับผม อยากจะให้ให้รู้ครับผมว่ามันเป็นยังไงยังไงสาเหตุเป็นยังไง
ทำไมถึงทำกับเมียผมถึงขนาดนี้ครับ

พี่เดชสามีของกำนันเตี้ยยังบอกอีกนะคะ
ว่าอยากให้คนร้ายเนี่ยมาขอขมาต่อหน้าภาพถ่ายของกำนันเตี้ยแล้วก็ตัวเขาเองด้วย
หลังจากนี้ตำรวจจะตรวจสอบขยายผลว่ายังมีใครในพื้นที่ที่มาร่วมลงขันอีกหรือไม่
เพราะว่าตำรวจมีข้อมูลว่ามีเครือญาติของนายสำริด
เคยมีปัญหากับกำนันเตี้ยจากการถูกยึดที่ดินเช่นกัน
ขณะนี้ก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนฝากขังต่อศาลจังหวัดหนองคาย
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ